โรงรับจำนำแห่งความสุขเปิดทำการแล้วจ้า

พร้อมมอบความสุขแล้วก็เสียงหัวเราะให้เสมอเลยค่ะ

หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้
ราคาดีๆ ไม่มีดอกเบี้ย
ในเกมรับจำนำ
พ่อพ่อแม่แม่เขารอเราอยู่หรือเปล่าเนาะ

เราพูดถึงการบอกรักกันก็ต้องพูดถึงแฟนกัน

เธอจะไปบอกรักแฟนคนอื่นได้ยังไงเดี๋ยวเขาก็ตบได้
แฟนเราแต่ละคนมันก็ควรจะต้องน่ารัก

เขาก็น่ารักแต่หนูคิดว่า

นางซื้อนาฬิกาใส่ข้างหนึ่งนางบอกว่าข้างหนึ่งอะ

อีกข้างนึงอะนางใส่นาฬิกาเพื่อวัดก้าวที่ใช้เดิน
วัดหัวใจว่ายังโอเคอยู่ไหม
หนูก็เลยถามว่าแล้วไอ้ที่ใส่วัดความดัน

คือไอ้ข้างเนี้ยมันเป็นแบบนาฬิกาเพื่อสุขภาพ
ข้างนั้นเป็นนาฬิกาแบบมียี่ห้อนิดนึง

หนูไม่เคยเจอคนบ้าใส่นาฬิกาสองข้าง

ว้าว

นึกว่าผัวกูบ้าอยู่คนเดียว

เรื่องราววันนี้ ผู้รับจำนำของเราค่ะเออ

เขามีคนโจษจันว่ามีผัวเมียคู่หนึ่ง

หนูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะพี่

ยายจอมจุ้นกับพ่อคุณแสนซื่อ
ยายจอมจุนกับพ่อคุณแสนซื่อ

เอาไปก็ได้

กินอิ่มแล้วกลับบ้านไปเลย
แล้วไม่จำเป็น

เฮ้ย ตามทำไมไปกลับบ้านไป
เอ๊ยทำไมตรงนี้จริง

ทำไมตรงนี้จริง
เฮ้ย เฮ้ย ไป
กลับไป หิว
ข้าว เฮ้ย เดี๋ยว

ว่ะ

แล้วยืนคุยกับน้องสาวฉัน

โอ้ย

เข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้ว ไม่รู้แหละ

เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับครอบครัวฉัน
ก็ฉันบอกแล้วไงว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิด
นั่นนั่นเขาจะผิดอะไรเนี่ยนั่งติดกันสักขนาดเนี้ย
อ่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกันพี่
ฉันน่ะยกให้พี่เลยแล้วกัน

ถ้าเป็นคนอื่นอะฉันไม่ให้หรอกนะ โอ้โห เอามาทำไม น้ำก็ไม่อาบทำอะไรก็ไม่เป็น เอาไปเถอะ

ฉันคิดค่าธรรมเนียม ร้อยยี่สิบห้า บาทค่าตู้
เฮ้ยไพ่เหรอ

สวัสดีค่ะค่ะ
ฮือดีเมียก็บ้าไอ้ผัวก็บอก

อืมอีเมียก็บ้าอีผัวก็บอ

นั่นน่ะสิ คนดีๆที่ไหนเขาจะแต่งงานกับคนบ้า
มันก็ต้องบ้าๆบอๆแบบนี้แหละถึงจะอยู่ด้วยกันได้เนาะ

อุ้ยเขารู้เรานินทา ต้องทำหน้าเป็นคนดี
บ
ตาบัด

แกนั่นแหละ
เร็วเร็วเร็วเร็ว

เขามาเก็บตังค่าอาหารกันแล้ว

แกไปหามาสิ สี่พัน

มีแต่กระเป๋าข้างในไม่มีอะไรเลย

แกไปหาละกัน แกเป็นเจ้าบ่าวอะ

เนี่ยจะไปจ่ายค่าอาหารในงานแต่งฉันกับอ้อยควันมันน่ะ

พงสี่พันอะไรกันจะบ้าหรือไง
เนี่ยมันเป็นโอกาสดีของแกแล้วหนีไปเลย

เฮ้ยอีสร้อยควันน่ะมันเป็นคนสติไม่ดี
เอามาทำเมียทำไมเล่าไปเลยหนีเลย
เอ้า เอ้า อะไรวะ
พี่เบนขอโทษ จบแบบนี้ ได้ไงคุณ เอาทิ้ง กลาง

ตกลงเขายังไงเขาหนีไปหรือว่าเขาเขาไปแต่งต่อ

บังบัตรจากเพชรบุรี
มา

มาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

เพื่อนบอกให้หนีสรุปวันนั้นเราหนีหรือเราอยู่
ตกลงคิดแล้วว่าไม่หนีนะฮะไม่หนีแล้วไม่ห้ นีแล้ว เอยไม่หนี
อะไรมันจะเกิดก็เกิดเถอะคิดว่าอย่างนั้นอะ
มันส่วนลึกแล้วอะเรามีความสงสารเด็กคนนี้แล้วอะ

เพราะว่าอายุของเขาห่างจากผมว่าต้องยี่สิบห้าปีนะครับ โอ้โห

ตอนนั้นผมก็ยังดูมากประมาณสัก๔๐ได้ครับ
นี่แสดงว่าแต่งมากี่ปีแล้วคะนี่
กว่ากัน อันนี้ เอาสิ สวยทั้งสองคนค่ะฉลาดนะ ฉลาดน่ารักมากเป็นคนอารมณ์ดีใช่ไหม ครับอารมณ์ดีครับเพราะว่าเปรียบ

ข้าเองก็มาเลี้ยงปลาใช่ไหมแต่พอเลี้ยงปลาแล้วผมก็มาทำมะพร้าว แต่ไอเด็กคน ค่ะ
เขาก็อยากกินอะเขา หิวครั้งแรกเราไม่ให้หรอกแต่นี่คนข้างๆเขานั่งอยู่อะ เขาบอกเอ้ยอะ อืม
บาทให้มันไปเถอะมันเด็กน่าสงสารก็เกิดความสงสารในใจอะพอกินเสร็จกลับบ้านนะกลับบ้านนะ ตอนนั้นก็คือยังไม่ได้มีความรักผมเหมือนหนุ่ม สาว แล้วยังไง ไม่ ไม่มีไม่มีฮะ สงสารเอ็นดูเหมือนลูกแต่ตอนเนี้ย
จู่ๆเนี่ยพี่สาวเขาก็ตามมาครับที่ บ้านที่กระต๊อบผมอะ เขาก็ลากน้องสาวก็กลับไปบ้าน เขาก็ไปเค้น จ้ะ ค่ะ ค่ะ
น่ะว่า ตาบาททำอะไรเมืองเปล่าไอ้ไอ้ฟันเขาบอกว่าเปล่าเปล่าแต่นี้เขาก็หวังเราแล้วยังไงก็ฝากฝังไว้กับตาบาทนี่แหละวะ อืม
เขาก็ถามผมฉันยกให้นะเอาไหมบอกเฮ้ยจะไหวเหรอมันไม่รู้เรื่องเลยตัวมันก็เหม็นอาบน้ำท่าก็ไม่เป็น พี่ก็ไม่เอาแล้วเอามาอีกวันนึงก็เรียกอีกกล่อมอยู่นั่นพอผมเอารถกลับบ้านเขาก็โดดยัดน้องสาว
ใส่รถซาเล้งพ่วงข้างมาเลยผมก็บอก
เออเป็นไปเป็นกันว่าคิดในใจนะ เออ
เอานะขอเวลาสักสามวันหัดทำงานก่อน
ทำมะพร้าวก่อนแล้วก็ให้อาหารปลาที่บ่อปลา
แต่ให้อาหารปลาเนี่ยครั้งแรกแล้วผมก็เจ็บใจอะไรรู้ไหม

โอ้ทำนี้ไม่ถูกนะ
เราก็ค่อยแบบต้องสอนอะ
คือว่าเขาสอนก็ทีละอย่างเขาจะทำได้
ก็ไปบอกกับพี่เขาว่าทำได้แล้ว

บาทนะฮะเป็นค่าสินสอด ค่ะไอ้ควานไอ้ควานช่วยอะไรพี่บัตรบ้าง อะไรอีกมีอะไรอีก ช่วยช่วยปอกกะเพราอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ล้าง
ชามกับหุงข้าวทำกับข้าวค่ะ
อะไรอร่อย ไข่เจียวไข่ดาวผัดกะเพราค่ะ อุ้ยผัดกะเพราเป็น
ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าก็ทำได้ค่ะ จริงเหรอพี่บาท ผัด จริงครับ
กะเพราผัดเผ็ดไหม ไม่เผ็ดมากค่ะ
ทำไมเขากินไม่เผ็ดเหรอ ลุงลุงบาง
เขาเป็นโรคกระเพาะค่ะ อ๋อ มันไส้ แต่มันมีเรื่องเรื่องเล่าฮาๆอยู่นะที่บอกว่าจะจับเขา

ก็เนี่ยที่ดูอาจารย์ใช่ไหมฝน
อย่างเงี้ยนั่งห้อยขาแฝงขากับไอ้ข้างบ่อน้ำอะทางเงี้ยเราก็
คุ้มทำอะไรไม่เป็นเลยคุ้มทำอะไรไม่เป็นอย่างเงี้ยเอาไอ้ฟันแก้ผ้าเลยเดี๋ยวสะบัดอาบน้ำอาบให้แล้วก็อาบน้ำอาบแป้งอะไรเงี้ยเหมือนลูกอะแล้วก็บอกเออเดี๋ยวซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้ไอ้เสื้อผ้าเนี่ยถึงไปเลยเหม็นตอนนี้เขาเริ่มรู้เลยว่ามีคนดูแลมีอะไรเงี้ยแล้วก็มองเออทำอะไรได้อะไรได้ก็เลยไปตั
สินใจนะฮะ แต่งงาน ครับ นานไหมคะ
ก็นานนะไม่ใช่สามวันนะครับอีกสามเดือนนะฮะตกลงว่า

ค่าอาหารมาสี่พันขอตังค์หน่อยที่ตะบัด

อ่า เงินไม่มีผมบอกผมหมดกระเป๋าแล้ว
ก็วิ่งไปทั้งในชุดเจ้าบ่าวนั่นละ

ไอ้เราก็บอกไม่ได้สิมันมาถึงขนาดนี้แล้ว เออ
อะไร จะเกิดมันก็เกิดไปเถอะยังไม่คิดอะไรต้องเติม
เขาก็โยนตังค์ให้บอกเอาเอาไป

ครับตกลง ก็ แต่งช่วยจนจบนะก็ ช่วย

ทำไมเราเลี้ยงเขาดีหรืออะไร จาก ประมาณนักสี่สิบโลตอนนี้เก้าสิบแล้วครับ จะได้เป็นหมูหันแล้ว โอ้ย เลี้ยงดี
ใจดีไหม นิสัยดีค่ะ ทำไมถึงรักเขา?

เข่าค่ะ ไหว้กว้าน

ทำอะไรให้พี่บัตรทุกอย่างเนี่ยเพราะว่าอะไรหรอ?

รักแล้วก็จะขออยู่กับพี่บัตรไปจนแก่ตายค่ะ

พูดซะขนาดนี้มากอดหน่อยเร็วมามามามามา

ไอควันอยากจะบอกอะไรกับบังบัตรบ้าง
บางคะไอ้ฟันจะขอรักบางตลอดไปนะคะ
บางสู้ๆค่ะ ไอ้บ้านจะขอเป็นใจให้กับลุงบางค่ะ

ผมชอบการร้องเพลงมากเราไปงานไหนงานไหนเนี่ยคนเขาก็ชอบเรา
ค่ะ เขาอยากเอาเราไปไปอยู่ด้วยอะ
แต่เราบอกว่าชีวิตนี้มันเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่าทิ้งเขาไม่ได้
เราตั้งใจแล้วอะกับเด็กคนนี้นะฮะทุกวันนี้บุญไม่ได้ทำก็จริง
แต่ผมไม่ไม่ได้สร้างกรรมอะไรมากมายก็เหมือนความว่าเอาคนนี้เขาเป็นบุญทานต่อเราไป
เห็นบอกว่าก่อนจะมารายการเราเนี่ยอาบน้ำนานเลยเหรอ?

ขัดผิวค่ะ ขัดผิวแล้ว ก็สระผมนวดผมค่ะ อ๋ อ

โอ้โหนี่มายืนกันนี่เราก็เดี้ยงเหมือนกันนะเนี่ย
เราว่าเราก็จับสีสดแล้วนะโอ้โห ชุดเรานี่เนาะ
นี่ไม่ได้แค่นี้นะน้องเบนครอบครัวนี้ยังมีลูกชาย

หลายคนนะจะสิบสี่กุมภาแล้วนะ
คุณจะต้องอิจฉาคู่นี้เป็นแน่
ผมมองแล้วผมยังอิจฉาความรักของเขาเลยที่เขามีกันอะ

อะไรอะคะ อะไรอะบอกเปิ้ลหน่อยสิคะ เอ้ย

ถ้าอยากรู้ไอ้ควันต้องปิดตาก่อน

ไม่ได้ทานานแล้วเหรอ ไม่ได้ทานนานแล้วค่ะ บังไม่มีตังค่ะ เพราะอะไร อ๋อ ไอ้ฟันขอรักบังหมดหัวใจเลยนะคะ แล้ววันนี้ขอให้ลุงบังสู้ๆค่ะ นี่แหละครับคุณผู้ชมจ๋าคุณแม่คุณพ่อครับ เรื่องราวความน่ารักของทั้งคู่นะครับ มันเป็นความรักที่
เงื่อนไขจริงเป็นความรักที่บริสุทธิ์ที่ทั้งคู่ต่างมอบให้กันและกันนะครับ
เห็นแล้วก็อดยิ้มไม่ได้ผมเชื่อนะฮะว่าที่บังมารายการนี้
บังมีความสุขมาส่งต่อเรื่องราวแห่งความสุขและความดีแบบนี้เนาะ
เราคนรับมาเราก็มีความสุข และเราก็ส่งความสุขนี้ส่งผ่านหน้าจอทีวีไป ใช่
อย่าลืมนะครับวันดีเทศกาลดีแบบนี้บอกรักกับคนที่คุณรักซะนะครับ
ทำซะเลยถือโอกาสดีแบบนี้วันนี้มารายการของเราอยากได้เงินไปทำอะไร
อยากได้เงินสักก้อนหนึ่งครับเป็นทุนให้การศึกษาให้ลูกให้จบมศ.
สามครับใจอยากให้จบมศสามเพราะตอนนี้สภาพยังเป็นมศสามอยู่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโรงเรียนไหนวะ
ตั้งเป้าไว้ว่ามีเงินสักเท่าไหร่สำรองเอาไว้ให้ลูกจบ

ฝากเอาไว้ให้ลูกโดยเฉพาะเลยฮะสองหมื่น
ไม่เกินความสามารถ ไปแล้วนะ เมีย เมื่อย เมีย เมื่อยเมียขอนั่ง เมียไป เดี๋ยว ให้อ้อยควันไป นั่ง ให้อ้อยควัน ไปนั่ง เอาก็นั่งก่อน นั่งได้
ไหม ไปได้นะอาผัวอนุญาตแล้วเมียจ๋านั่งเลยจ้ะ เออนั่งเลยแล้ว ได้ครับนั่งเลย
นำในวันนี้คือ เครื่องมือช่างครับ เครื่องมือช่างชุดนี้ประกอบด้วยเลื่อยวงเดือน สว่านค้อน โดยของแต่ละชิ้นมีอายุการใช้งานที่ต่างกัน แต่รับประกันได้ว่าไม่ต่ำกว่า สิบ ปีกันเลยทีเดียว ยิ่งสภาพ
แล้วแล้วก็สมบุกสมบันสิจริงๆแต่เครื่องมือเหล่านี้แหละครับ

มที่สร้างรายได้เลี้ยงบังบัตรกับน้องอ้อยควั่นให้มี

ครับ ตีตะปูไม่ครบค่ะ

ถ้าไปอยู่โรงจำนำก็ยังพอจำนำได้ใช่ไหม

ได้มาเท่าไหร่คะ ถามเลยอยากรู้ สองพัน

แต่วันนี้บังก้ามาเกมรับจำนำนะ

รู้ไหมว่าราคาที่มหาชนเขาตีนเนี่ย

คิดว่าประมาณเท่าไหร่อะ อะเราไปดูกันดีกว่านะคะ สักพันห้าครับ
ว่าราคามหาชนอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ อุปกรณ์ช่างผมเอาไปใช้ได้อยู่
ให้ราคา พันสามร้อย ครับ ด้วยสภาพมันเก่าก็เลยได้แค่ เก้าร้อยห้าสิบ ครับ
เครื่องมือช่างผมซื้อมาก็ไม่ได้ใช้นะครับ แต่ผมช่วยได้ หนึ่งพัน บาทครับ
สี่ชิ้นผมให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ทั้งเซ็ตเครื่องมือช่างให้ เก้าร้อย บาทค่ะ
ผมให้พันสองนะครับผม
ก็ราคาใกล้ๆกับที่บางบัตรบอกนะ เออ
แต่ว่าราคาที่เฉลี่ยออกมาแล้วจริงๆนะของราคามหาชนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ที่
ราคามหาชนเขาให้เท่านั้นใช่ไหม ใช่
อุ้ยเสียชื่อเสียงเกมรับจำนำหมดนะทำบัตรนะ
เดี๋ยวไปดูกันว่าราคาจากทางรายการวันนี้จะได้เท่าไหร่

คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือเครื่องมือช่างนะฮะ
ที่นำมาจำนำกับทางรายการของเราในวันนี้นะครับ
ซึ่งซื้อมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง
ใช้ประกอบอาชีพเสริมสร้างบ้านให้กับคนยากไร้ก็ว่าได้เนอะ

กว่าสี่สิบหลังแล้วนะคุณแม่คุณพ่อครับ
รวมถึง เลี้ยงบ้านตัวเองด้วย บ้านตัว เองด้วย ใช่
แล้วก็เป็นเงินเป็นทองเพื่อเลี้ยงครอบครัวได้ด้วย
เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูแล้วครับว่าราคาจำนำในวันนี้คือ

ถ้าพอใจในราคาจำนำวันนี้นะครับ
ขอเชิญบังบัตรจำนำครับ
รับจำนำ

แล้วตอนนี้นะคะบังบัตรนะคะรับเงินจำนำจากทางรายการไปก่อนเลย
สี่ร้อย บาท ช่วงหน้าเนี่ยนะคะเราจะไถ่ของคืนให้นะ
ตอบคำถามให้ถูกแค่สองข้อเอง

เงินรางวัลให้สะสมเนี่ยมีอีกเพียบเลย

ค่ะ
สพเมืองอุตรดิษฐ์จัดตั้งหน่วยตำรวจซาเล้ง

พระสงฆ์นางสงกราน

ระหว่างที่คุณตำรวจติดตามนางสงกราน
เมียของคุณตำรวจก็ติดตามคุณตำรวจอีก

เออ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำในช่วงไถ่ของ
โอ้โห

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามไถ่ของทั้งหมด สี่ ข้อ

รับของจำนำกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้
ถึง สองหมื่น บาทเลยครับ

ซึ่งก็คือพี่บัตรของเรานั่นเองนะคะ
ซึ่งพี่บัตรเนี่ยนำชุดเครื่องมือช่างชุดนี้เนี่ยนะคะ

ได้เงินจำนำไปแล้ว ห้าพัน
สี่ร้อย บาท เพราะฉะนั้นไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะคุณแม่คุณพ่อจ๋า
มาเริ่มคำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งครับ
หนึ่งในของที่เอามาจำนำ
อันไหนนะเขาบอกว่าบังบัตรรักมากที่สุดเลยอะ

เพื่อนครับผ่านไปปีนึงก็ไม่คืนสองปีก็ไม่คืนสาม ปีก็ไม่คืน ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่าเห็นค้อนแฝงอยู่ข้างขวา
ก็ค้อนเนี่ยมันราคาหมื่นนึงไงครับค้อนแห่งความแค้น

ลองเอามาตั้งเป็นคำถามดูสิ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งถามว่า
ลักษณะนามของค้อนเรียกว่าอะไร

ข้อสองเล่ม

หนึ่ง เรียกอัน ด้ามนึงเออใช่ เต้า อันหนึ่ง หนึ่งด้ามหนึ่งด้าม

เรียกอะไรอะเขาใช้เรียกอะไร ผมรู้ครับครู
อะไรคะ นมครับ เออจริง เพราะว่านมผมก็มีสอง เต้าครับครู เอาหนึ่ง เล่มหนึ่ง เล่ม เออก็ ถูก

ทำเอาลุงบัตรของเรามืดแปดด้านไปเลยครับ

ก็ได้ความมาว่าเศร้า
กับลุงบัตรหรือไม่ ช่วยลุ้นช่วยเชียร์กันครับ
หรืออันนะฮะตัวอย่างเช่น

เชื่อภรรยานะคะ ตอบถูกไปแล้วหนึ่งข้อ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองครับ

อะ อ้อยฟันดูในในโทรทัศน์

ว่าอ้อยควั่นจริงๆอะหน้าตาเป็นยังไงค่ะ

อ้อยควั่นก็คืออ้อยที่ปอกเปลือกแล้วนั่นแหละ

เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีอะไรขายมากมาย

จะมีข้าวเกียบว่าวมีอ้อยคว่านมี ข้าวโพด ค่ะ
ต้มเดินแทะกันอย่างนี้มันจะตาย
เป็นสมัยก่อนก็คงจะเป็นหนังกลางแปลงไหมพี่

พี่บาทพี่บาทเคยดูหนังกลางแปลงไหม

คุณครับเรื่องหนังกลางแปลงนี่แหละ

คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
หนังกลางแปลงเริ่มฉายในไทยครั้งแรก

ข้อหนึ่งครบรอบห้าสิบปีภูเขาทอง
ข้อสองเปิดพระบรมรูปทรงม้า

ใช่ หน้าพระรูปทรงม้าเนี่ย

คือคงจะไม่เกี่ยวข้องอะไรมากมายฮะ
เพราะว่าภูเขาทองเนี่ยมันมีเคยมีงานนะเคยมีงาน

ครบรอบ ห้าสิบ ปีภูเขาทองค่ะ

แหม ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้จริงๆเลยนะตาบาด
เลือกที่จะเชื่อภรรยาอีกแล้วนะแก
แล้วคำตอบนี้นะครับน้องอ้อยจะนำโชคให้กับลุงบัตรไถ่ของได้สำเร็จเลยหรือไม่

ผิดครับ
หนังกลางแปลงนะฮะเริ่มฉายในไทยเป็นครั้งแรกในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุ
จอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในงานเปิดพระบรมรูปทรงม้าครับ
ค่ะ คือต้องบอกว่าต้องย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่ ห้า เลยนะคะครับ
พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ภาพยนตร์นะคะเข้ามาสู่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะคะ
โดยฉายครั้งแรกที่โรงละครหม่อมเจ้าอลังการ
ต่อมานะคะ ความนิยมดูหนังเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ
จึงเริ่มปรับรูปแบบการฉายให้คนเนี่ยได้เข้าถึงมากขึ้นนะคะ เออ
เลยนำมาสู่การฉายหนังที่โล่งแจ้ง
นั่นก็คือหนังกลางแปลงนั่นเอง

ตอบถูกหนึ่งข้อนะคะ ยังมีเงินสะสมอยู่ ห้าพัน
พลาดได้ไม่เป็นไร ค่ะห่วง ของนี่แหละเนาะของไม่อะไรห่วงค้อนเนี่ยค้อนน่ะก็ไม่ได้เอากลับ เฮ้ย ครับ ผม เพราะฉะนั้นเข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สามครับ ทุกวันนี้บังบัตรทำอาชีพอะไร
ครับ เก็บของเก่าครับ มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างครับ อ่าเนี่ยครับ รถ บังครับ เวลาเราไปทำงานเราใช้อะไรคะ อันนี้ อ่าอันนี้คือรถรถบังเลยเหรอ คะ มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างหรือที่บ้านพี่
ก็จะเรียกว่าซาเล้ง ใช้ได้ประโยชน์หลากหลายเลยนะ บางคนก็นำไปขาย ค่ะ ค่ะ
ของแต่บางใช้เก็บของเก่าเนาะ เห็นบอกว่าไม่ใช่แต่แค่เราเราท่านๆนะที่ ใช้ซาเล้งน่ะใช่ป่ะ ครับ เอา
ขนาดคุณตำรวจเขายังเอามาขี่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ด้วย

เขาได้จัดทำโครงการตำรวจซาเล้ง
โดยให้ตำรวจนะคะ ปั่นรถซาเล้งเนี่ยบริการช่วยเหลือประชาชนค่ะพี่
ทำไมคุณตำรวจน้ำมันมันแพงเหรอครับ

ขี่มอเตอร์ไซค์และตำรวจขี่ซาเล้ง

โถชีวิต สงสารเหลือเกิน
คือต้องบอกว่าตำรวจเนี่ยเขาไม่ได้ปั่นไปไหนก็ได้นะ
เขาให้ปั่นตามคนคนหนึ่ง
มันคือคำถามไงฮะคุณแม่คุณพ่อจ๋า
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
สพเมืองอุตรดิตถ์จัดตั้งหน่วยตำรวจซาเล้ง

ข้อสองนางสงกราน

ติดตามนางสงกรานต์ไปไหน
สงสัยจะแบบว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะมีคนมาจับ
มาถ่ายรูปกลัวความปลอดภัยหรือเปล่าเนาะ อะไรอย่างนั้น

สงกรานต์ เมียของคุณตำรวจก็ติดตามคุณตำรวจอีกเหมือนกัน ค่ะ เออว่ะจริงอันนี้จริง ตามกันไปเป็นขบวน พระสงฆ์นี่เปอร์เซ็นต์
สงฆ์นะผมว่าน่าจะพระสงฆ์ครับเพราะนางสงกรานต์นี่มีอะเพราะว่า
มีแค่วันเดียวเองครับแต่ว่าพระสงฆ์เนี่ยต้องออก บิณฑบาตทุกวันนะฮะ ถ้าว่าจะจัดตั้งเนี่ยคือจัดตั้งหน่วยแล้วอะจะต้อง แค่ปีนึงใช้วันเดียวเหรอมันไม่น่าจะใช่นะ แล้วนั่งก็นั่งบนรถ อ่า อ่า

หนึ่งพระสงฆ์ค่ะ

เอาสิที่ลุงบัตรวิเคราะห์มานี่ก็เข้าเขาดีเหมือนกัน
แล้วคุณผู้ชมนะครับ คิดว่าพี่ตำรวจเขาจะขี่ซาเล้งตามพระหรือว่านางสงกรานต์

ก็จะไถเครื่องมือช่างกลับบ้านไปทำมาหากินต่อกันได้เลย
นี่เขาบอกว่าสภ.เมืองอุตรดิตถ์นะคะได้จัดทำโครงการตำรวจซาเล้งค่ะ
โดยให้ตำรวจเนี่ยปั่นซาเล้งออกตามบิณฑบาตแล้วก็บริการช่วยเหลือประชาชนค่ะ
พร้อมยังอำนวยความสะดวกด้านการจราจรตามแยกต่างๆ ให้กับโรงเรียนและก็ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองอีกด้วยค่ะ
โมทนาสาธุด้วยนะครับกับคุณตำรวจนะ

ตอบคำถามสามข้อตอบถูกไปสองข้อนะคะรับเงินสะสมไป หนึ่งหมื่น บาท
คราวนี้เยดังๆเลยนะ เพราะ ว่าไถ่ของสำเร็จ ค่ะ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่เลยครับ

ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญมากๆนะคะ ตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ
แต่ว่าใครจะรู้ว่าชื่อหาดเจ้าสำราญมีที่มาจากเรื่องเล่า
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ถามว่า
ชื่อหาดเจ้าสำราน มีที่มาจากใครสำราญ

ข้อสองเจ้าที่เจ้าทาง
หาดเจ้าเจ้า เจ้า สำราญ อืม อืม
ความสำราญนี่ต้องน่าเป็นกษัตริย์ครับ

เออใช่เออเห็นปะล่ะเออ เออข้อหนึ่งครับ

ตอบมาแล้วนะคะคราวนี้อ้อยควั่นเชียร์สุดตัวนะ
ตอบข้อหนึ่งนะคะกษัตริย์ค่ะ

กนะคะ ถ้าถูกนะข้อนี้จะได้เงินสะสมเพิ่มอีกห้าพัน
นะ ถูกครับ

เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญมาตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณนะฮะ
เพราะความสวยงามเป็นที่ประทับอกประทับใจของทุกคน
ไม่เว้นแต่พระมหากษัตริย์นะครับ

ค่ะ แล้วก็มีประวัติเล่ากันมานะคะว่า
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ
พร้อมด้วยสมเด็จพระเอกาทศรส

จนชาวบ้านนี่แหละเรียกหาดนี้ว่า

คราวนี้เราเชื่อเมียอีกข้อนึงนะอ่า
จากสี่ข้อเราเลยถูกสามข้อนะคะ

ในที่สุดลุงบัตรกับน้องอ้อยก็จูงมือกันคว้าเงินหมื่นไปได้สำเร็จ

และในวันนี้ทางรายการขอไถ่ของให้กับ

คุณวัญชัยนำโทรทัศน์ไปจำนำไว้ในราคา สองพันห้าร้อย บาท
เพื่อนำเงินไปใช้หมุนเวียนในครอบครัว
ดูแลทั้งลูกน้อยและภรรยาที่รัก
ทางรายการก็ขอไถ่ของให้กับคุณวันชัย
เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุกขึ้นสู้ต่อไปนะครับ

หากอยากให้เราถ่ายของที่ติดจำนำให้ฟรีๆแบบนี้
หรือทางจดหมายตามกติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ

เมื่อตะกี้นี้ เราสะสมเงินรางวัลไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ถ้าสามารถเล่นเกมตั๋วจำนำโชคได้นะ ครับ อ่า
จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจะกลายเป็น สามหมื่น บาท
แต่ว่าจะเป็นเกมอะไรนะคะ กติกาเป็นยังไงไปชมค่ะ ครับ
และตัวจำนำโชคจะนำโชคในเกม กล่องซ่อนใจ
ซึ่งก็คือกล่องของขวัญที่ภายในบรรจุลูกโป่งรูปหัวใจเอาไว้
โดยผู้จำนำจะต้องสวมถุงมือหาทางควักหัวใจไปใส่ตะกร้าจำนวน เจ็ด ดวงภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาที
หากทำสำเร็จเบิ้ลเงินรางวัลที่สะสมมาให้ไปเลย จะล้วงแคะแกะต่อยเอาที่สบายใจเลย
แต่ลูกโป่งต้องห้ามแตกนะครับ
บางบาทเราน่าจะทำได้ไหม บางบาท เราต้องมั่นใจว่าเราทำได้ เอ

หนูเชื่อว่าบังหมัดทำได้เพราะว่าบังหมัดอะแข็งแรง
ครับ ถ้าพร้อมแล้วบังบัตรประจำที่ครับ
พร้อมแล้ว เริ่มครับ

ยากเหมือนกันนะเนี่ย มาแล้ว
เอาเหรอ เออ
แสบเวลา

ยากอะมันแข็งอะ

พอพอพอ ไปไป

ไปไปไปอยู่แล้ว

เร็วเร็วเร็ว สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว เออเออโอ้ ไอ้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไป

ลุงบัตรที่ดูเหมือนแกจะสูงวัย

แต่จะทันเวลา หนึ่งร้อย วินาทีหรือไม่
เดี๋ยวช่วงหน้าขอเชิญพี่เอชยา
มาไขข้อข้องใจกันครับ

ใครมีเรื่องกับแกหัวเละแน่นอน ต่อยแหลกเลย เขาจะทำได้หรือไม่ได้ครับ เราอยู่กับลุงบัตรผู้จำนำ
จากเพชรบุรีที่ควงแขนน้องอ้อยควั่นมาหาค่าเทอมลูกขนเอาชุด
เครื่องมือช่างมาจำนำกับทางรายการ ซึ่งก็ได้ราคาไปดีๆครับ รับไป
ตอนนี้ลุงบัตรก็ต้องมาวัดพลังกับเกม
กล่องซ่อนใจที่ต้องงัดทั้งแรง
งัดทั้งความไวควักหัวใจออกมาจากกล่อง

และลูกชายที่รออยู่ที่บ้านครับ
โอ๊ย
เมื่อกี้นี้นี่ตอนเห็นบาง
ต่อยกล่องของขวัญคิดในใจตายใครมี

บังทำได้หมดเลยนะ ยากไหม

ยากตรงว่าใส่ถุงมือฮะแกะยากครับ
เราต้องคิดสมองว่าถ้าแกะไม่ออกแน่

ทำไปได้เจ็ดลูกตามที่เราต้องการนะครับ
แต่เวลาสิครับคุณพ่อคุณแม่ครับ

เขาจะทำได้หรือไม่ได้ครับ

มาช่วยกันส่งพลังใจกันให้เต็มที่
เพื่อสองคนนี้จะได้ไปถึงฝั่งฝัน

จะเบิ้ลเป็น สามหมื่น บาททันทีนะครับ

แต่พี่เอเขาเล่นปิดหน้าซะขนาดนี้
มีเสียวเหมือนกันนะนี่

หน่อยสิ ดูเวลาหน่อย เก้าสิบเจ็ด

ต้องบอกว่าคราวนี้นะคะบังหมัดทำสำเร็จแล้วนะคะ

ตอนแรก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็น สามหมื่น บาท
รวมกับเงินรับจำนำนะคะ ห้าพันสี่ร้อย บาท

ห้าพันสี่ร้อย บาท ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ และที่สำคัญไถ่ของสำเร็ จ เอ้ ย
บาท คิดว่าเงินจำนวนนี้สามารถเป็นทุนการศึกษาของลูกได้ไหมครับ ครับ
ได้ครับแล้วก็ขอขอบคุณทางรายการนะครับ
ที่เอื้ออาทรครับให้กับคน แบบผมเนี่ยฮะขอขอบคุณมากครับ

เรามีความสุขตั้งแต่เห็นบังบัตร ครับ
แล้วก็อ้อยควั่นยังไม่ได้หุบยิ้มเลยวันนี้

ดูสิ กำลังใจที่ดีมากๆเนาะ
จริงครับพวกเราทุกคนเป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณที่มาร่วมรายการในวันนี้ครับขอบคุณค่ะขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ไปประจำที่ ค่ะ และวันนี้ต้องขอขอบคุณกองสลากพลัส
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับรายการเกมรับจำนำของเรานะครับ

คุณสามารถเอาอะไรมาจำนำกับเราก็ได้
และรับเงินจำนำสุดพิเศษแบบนี้กลับไปได้เสมอครับ
เกมรับจำนำของเรานะคะ เปิดทำการทุกวันอาทิตย์ หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ

แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ
วันนี้ผมชายามิชัยเบ้นพรชิตาลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

นะ ดีกันนะ นั่นนะรักลำยองนะ
พี่ลำยองถือว่าคำสาบานโมคะเถอะนะ

แล้ววันนี้เอาอะไรมาจำนำกับทางรายการครับ
ก้อยพระของผัวจ้า ไปไปไปไปใจเย็น

เกมรับจำนำ